ลิ้นจี่ที่หนึ่งที่ขายดิบขายดีก็สมุทรสงครามนะคะ
แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ขายมาสามปีแล้วด้วยของสภาพอากาศต่าง
แต่ปีนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวดีใครที่อยากจะทานลิ้นจี่สมุทรสงครามนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยออกมาให้เราได้ลิ้มรสกันแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นความหอมความหวานเนื้อตึงหนังเต็งนี่นะโอ้โห
เด็ดแค่ไหนนะคะเราไปติดตามจากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ลิ้นจี่สมุทรสงครามชุดสุดท้ายเริ่มแดงเต็มต้นแล้วนะคะ
ชาวสวนก็เร่งเก็บผลผลิตโดยลิ้นจี่ชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ
ชาวสวนเล่าว่าลิ้นจี่สมุทรสงครามไม่ให้ผลผลิตมานานถึงสามปี
เนื่องจากว่าสภาพอากาศช่วงติดดอกนั้นหนาวไม่เพียงพอ
จนมาถึงเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ
อากาศเป็นใจให้ดอกลิ้นจี่ติดผลอีกครั้ง
ทำให้ลิ้นจีสมุทรสงครามปีนี้มีผลผลิตชนิดที่เรียกว่า
ผลผลิตครั้งแรกในรอบสามปีเลยก็ว่าได้ค่ะ
ลิ้นจี่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนี้
ไม่ให้ผลผลิตกันมาอย่างต่อเนื่องถึงสามปีแล้วค่ะ
แต่ว่าปีนี้นะคะกลับมีผลผลิตกลับมาอีกครั้งค่ะ
และที่เห็นนี้นะคะก็เป็นล็อตสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ
ที่ว่านี้นะคะก็เพราะว่าผลผลิตมันหมดเร็วค่ะ
จากเดิมเนี่ยจะให้ผลผลิตอยู่ช่วงตั้งแต่มีนาคม

แต่ปีนี้ก็เหลือเพียงเดือนเมษายนเท่านั้นเองค่ะ
ส่งผลให้ราคาหน้าสวนปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ
ลิ้นจี่สมุทรสงครามเมื่อเด็ดมาจากต้นแล้ว
ก็ต้องมาแต่งกิ่งให้สวยงาม
ตัดใบและลูกที่แก่จัดจนผลแตกไม่สวยออกให้หมดนะคะ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการคัดคุณภาพ
แม้ว่าลิ้นจีที่นี่จะลูกไม่ใหญ่นัก

แต่ในด้านของรสชาตินั้นหวานหอมอร่อยเมล็ดไม่โต
เป็นเอกลักษณ์ทำให้แต่ละวันมีลูกค้า
ขับรถตามมาซื้อถึงหน้าสวนแบบนี้เลยค่ะ
ค่อมเนี่ยไม่เกิดลูกบ้านเราไง
ก็ชาวบ้านก็เก็บพันธุ์เอาไว้
ต่อเนื่องกันมา ก็กลายเป็นพันธุ์พื้นถิ่นของของของบ้านเรา ครับ
แล้วก็พัฒนาปรับตัวได้ ลูกอาจจะเล็กกว่าหน่อยนึง

อย่างช่วงนี้เมษาเนี่ยมีนาเมษามันแห้งใช่ไหม รสชาติก็เข้มอร่อย
สีสันก็จะสวยแดง ใช่ไหมเออเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดี
แล้วก็มีพันธุ์ใหม่ๆที่โตมาเรื่อยๆก็ก็ไม่ค่อยได้รับการ
นั่นเท่าไหร่เพราะข้อมันดังซะแล้ว
ลิ้นจี่สมุทรสงครามไม่เพียงได้รับความนิยม

แต่ปัจจุบันเริ่มมีนักท่องเที่ยวสนใจ
มาเที่ยวเชิงเกษตรในสวนลิ้นจีกันมากขึ้น
ซึ่งจะส่งผลดีต่อชาวสวน
เพราะลิ้นจี่มักปลูกควบคู่กับส้มโอขนุน
ส่งผลให้สามารถขายผลผลิตได้หลากหลาย
และได้ราคาดีอีกด้วยค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน